ถมในขณะนั้นตกเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงชาวเขาภายในวัด
จดหมายลับแฉพฤติกรรมเฉาหลวงพ่อชื่อดัง
ถูกส่งไปร้องเรียนต่อกรมการศาสนาและกองปราบปราม
ก่อเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
พระภาวนาพุทโธพระนักวิปัสสนาชื่อดังด้านการเจริญวิปัสสนากรรมฐานศิษย์ในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วทุกสารทิศเลื่อมใสศรัทธา
นอกจากหลวงพ่อผู้บำเพ็ญภาวนาตั้งในศีลในธรรมแล้วยังรับเด็กชาวเขาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่มาอยู่ในอุปการะให้เรียนหนังสือและพักอาศัยอยู่ภายในวัดสามพรานโดยเด็กหญิงจะอยู่ในการดูแลของแม่ชี
เมื่อตำรวจกองปราบรามลุยสืบสวนพบพยานหลักฐานสำคัญคือเส้นผมของเด็กหญิงในช่องแอร์บนกุฏิและผลตรวจร่างกายของเด็กมีร่องรอยการถูกข่มขืนและยังจดจำเส้นทางลับเข้าสู่กุฏิได้อย่างแม่นยำแม้จะมีการพยายามดัดแปลงสถานที่กลบเกลื่อนหลักฐาน
สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภาวนาพุทโธย่องเข้ามอบตัวอย่างเงียบๆ อดีตพระภาวนาพุทโธยอมถอดผ้าเหลืองใช้ชื่อจำลองคนซื่อ เด็กหญิงผู้เสียหายรุมชี้ตัว คำให้การสอดคล้องกับพยานหลักฐาน และยังเชื่อมโยงไปถึงแม่ชีแปดคนส่งเด็กบำเรอกาม ถูกออกหมายจับ
มา เวลานั้นการพัฒนาวัดโดยเฉพาะการก่อสร้างกุฏิพญามังกรตะกายฟ้า สถาปัตยกรรมศิลปะไทยจีนต้องหยุดชะงัก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สารชั้นต้นตัดสินจำคุกภาวนาพุทโธหนึ่งร้อยหกสิบปีฐานข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงเก้าคน
แต่กฎหมายกำหนดให้จำคุกสูงสุด ห้าสิบ ปี แม่ชีถูกตัดสินจำคุกฐานเป็นธุระจัดหา สั่งยกฟ้องหนึ่งคน
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
คดีสิ้นสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุก ห้าสิบ ปี
ระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำกลางบางขวางเกิดพลังศรัทธานักโทษอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ลูกศิษย์หลังไหลไปเยี่ยมเย็นอย่างไม่ขาดสายฟังบรรยายธรรมผ่านลูกกรง
เจ้าตัวยังเรียกหาความเป็นธรรมพ่อไม่ผิดพ่อถูกใส่ร้าย
ตลอดช่วงระยะเวลาที่ถูกจองจำมียอดเงินที่ญาติโยมบริจาคให้สูงถึงสิบสี่ล้านบาท
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาวนาพุทโธในวัย เจ็ดสิบสอง ปีพ้นโทษ
หลังใช้ชีวิตในเมืองจำนาน ยี่สิบหก ปี อยู่ในสถานะคารวาส
ปฏิบัติธรรมที่วัดสามพรานจังหวัดนครปฐมด้วยเครื่องนุ่งห่มหลากสีสันแปลกตา
ถึงแม้ไม่ได้ครองสมณะแต่ยังมีลูกศิษย์คอยกราบไหว้บูชา
สร้างความกังขาในสายตาของชาวพุทธชาวไทย